มาดูต่อกันที่เวทีประกาศรางวัลอลวนอลเวงกันหน่อยดีกว่า

เพราะว่าแต้วก็เป็นเขาเลยทำธุรกิจด้วย
ฉันถามมะตูมแล้วนะมะตูมบอกว่า แต้วยังอยู่ ค่ะ

ใช่คือแต้วมีเรื่องที่เขาแต่งหลอกไปรอบนึง
คือมีข่าวนะคะ สรุปว่า เซอร์ไพรส์เหมือนจะขอแต่งงาน
ด้วยไปฟังกันเลยค่ะ จริงใช่ครับมีต้นมีสองต้น
แต่ว่าส่วนใหญ่เพื่อนผมเขาจะเรียกผมว่าอาจเขาไม่เรียกว่าต้น

ต้องกราบขออภัยด้วยไหมคะคนก็แบบเออ
กลับขออภัยด้วยนะครับที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดนะฮะยังยังยังครับ
ยังครับรอก่อนอีกรออีกสักพักแล้วกันครับ
เดี๋ยวรอให้ถึงเวลาเวลาที่มันเหมาะสมอะไรอย่างนี้ครับ

พอดีเขาไปทริปที่ไปทำงานที่ต่างประเทศอยู่

ก็นัดกันเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวคงมีพูดคุยกันบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
หอมลงผมพยายามเชียร์ให้เขาทานเยอะอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องห่วงครับแต่ว่าเขาก็เริ่มรู้ตัวเองแล้วแหละ

ก็เขาก็น่าจะพยายามทานเยอะขึ้นอยากให้อ้วนขึ้นกว่านี้
ค่ะก็สรุปแต้วยังอยู่กับมะตูมอยู่นะคะ
แล้วก็ยังทำงานกันอยู่กับเอทีนของเขา
ท้ายที่สุดคนละต้นกันนะจ๊ะ
แล้วเรื่องแต่งก็ยังไม่ใช่นะคะ